ที่น้องเครียดจนถึงขั้นต้องผูกคอตายค่ะ
ตำรวจจับดอกแก้วซึ่งเป็นบัญชีม้าแถวหนึ่งได้แล้ว
แถวสองออกหมายจับเรียบร้อยแล้วแต่ยังหนีอยู่
และมีเยาวชนอีกสองคนที่เป็นแถวสามแถวสี่ที่อยู่เชียงรายจับได้แล้ว
รวมถึงคนที่เป็นคนกดเงินออกจากบัญชีที่ปั๊มน้ำมันที่แม่สายเชียงราย ครับ
นัทธนิชาคนนี้ตำรวจก็จับได้แล้วนะคะ
คุมตัวสอบปากคำเคร่งเครียดทั้งคืนเลย
เพราะต้องการขยายผลให้ได้ว่าตัวใหญ่ตัวจริงเบื้องหลังเนี่ย
เป็นใครอยู่ที่ไหนยังไงกันบ้าง ซึ่งแน่ๆเนี่ยตำรวจคาดการณ์ว่ายังไงก็คืออยู่ฝั่งเมียนมาแน่นอนนะคะ
ตำรวจไซเบอร์นะคะคุมตัวนางสาวนัทธนิชาสุขศรีวัยสามสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นคนกดเงินแล้วก็มีเยาวชนหญิงวัยสิบแปดและเยาวชนชายวัยสิบเก้า
บัญชีม้าแถวสามกับสี่ไปสอบปากคำด้วยนะคะ
ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้าค่ะ
แต่ละคนอยู่ในอาการเครียดกันหมดเลยนะคะไม่ตอบคำถามให้สื่อฟังเลย
ผู้บังคับการตำรวจไซเบอร์บอกว่าทั้งสามคนยอมรับสารภาพค่ะ
เยาวชนที่เปิดบัญชีม้าเนี่ยบอกว่าได้ค่าจ้างเปิดบัญชีละ สามพัน บาท
ส่วนนางสาวนัทธนิชาได้รับการว่าจ้างจากชาวเมียนมาผ่านทางเฟซบุ๊ก
แต่ละครั้งที่กดเงินได้ค่าจ้างครั้งละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะคะ
เธอบอกรับจ้างกดเงินสดมาเดือนนึงแล้วค่ะเนี่ย

แต่ละครั้งเนี่ยกดเงินหลักพันถึงหลักแสน ยอดล่าสุดที่กดไปคือ หนึ่งแสนสี่พัน บาท
กดออกวัน สิบห้า ตุลาคมก็คือวันที่เกิดเหตุเรื่องน้องพลอย
ส่วนยอดรวมเนี่ยตำรวจคาดการณ์ว่าน่าจะมียอดรวมกดออกมาสูงเกือบหนึ่งล้านเลยทีเดียว
สำหรับวิธีการของเครือข่ายนี้เห็นบอกว่าน่าจะเป็น
จะมีผู้บงการอยู่ชายแดนประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็จะจ้างคนเปิดบัญชีม้าอยู่ชายแดน
บัญชีม้าแถวหนึ่งจะเปิดแบบออนไลน์ ส่วนบัญชีม้าแถวสองถึงสี่จะใช้สองถึงสี่เนี่ยจะใช้เยาวชนในพื้นที่ เป็นคนเปิดให้
จะได้ควบคุมได้ง่ายเพราะว่าใกล้มือ

จะเป็นคนไทยที่สามารถเข้าออกชายแดนได้
แล้วก็ไปก่อเหตุหลอกลวงจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
ส่วนผู้บงการที่อยู่นอกเหนือชาวเมียนมาร์จะมีใครอีกไหม
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
และเจ้าหน้าที่ยังไม่ตัดประเด็นขบวนการจีนเทาด้วยนะคะ
อาจจะเป็นกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
รวมพยานหลักฐานนะครับไปถึงไปถึงคนที่รับรับเงิน

แต่ต้องต้องใช้เวลาในการสอบสวนปากคำ

นะครับแต่คิดว่าก็จะต้องไปให้ถึงถึงต้นต้นทางให้ได้มากที่สุด
การนี้จับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้ว ห้า คน

นะคะคนที่สามรัตนพรจับแล้ว

แล้วก็คนที่ห้านัทธานิชาก็จับแล้วเหมือนกันนะคะ
ตำรวจคุมตัวไปฝากขังสารอาญา

แล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์แล้ว
ท้ายคำร้องคัดค้านการประกันตัวด้วยเพราะกลัวจะหลบหนีนะคะ
สิริพรลำปีชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชบัญชีม้าแถวที่สอง
ตำรวจกำลังเร่งล่าตัวอยู่ค่ะ
ส่วนผู้สถาบัญชีม้านะคะเมื่อวานนี้ตำรวจเชียงรายไปจับตัวได้แล้ว
แล้วก็ส่งฟ้องศาลจังหวัดเชียงรายตามหมายจับแยกคนละส่วนกันกับตำรวจไซเบอร์แล้วนะคะ
ทราบชื่อเป็นเยาวชนอายุสิบแปดปีชื่อสมบัติค่ะ
ก็ยอมรับว่าจะหาเหยื่อที่เป็นเยาวชนผู้หญิง

อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปีที่อยู่ตามแนวชายแดนเนี่ย

เสียสองนี่เป็นตัวละครสำคัญเลยแหละ
เพราะเป็นชาวเมียนมาร์ที่อยู่ในจังหวัดท่าขี้เหล็ก

อยู่ฝั่งนู้นแต่ตำรวจบอกตำรวจจะล่าตัวมาให้ได้
แต่ที่สำคัญก็คือคนไทยที่ไปร่วมกับพวกนี้นี่แหละใช่ไหมล่ะ

มาหลอกด้วยกันเองเนี่ยเวลาพิมพ์ข้อมูลอะไรต่าง
ลูกล่อลูกชนแบบหลอกให้เด็กเขาโอนเงินให้คนโอนเงินใช่ไหมล่ะ
แบบนี้มันควรจะโดนข้อหาอะไรที่มันโทษหนักดีไหมเนี่ย
ไม่งั้นก็ไม่จำกันนะฮะ อืม